เรื่องของการนอนเนี่ยแน่นอนฮะ
บางทีเราก็นอนผิดที่ผิดทางนะ

นอนไปนอนมาตื่นมาเฮ้ย
เพื่อนหายแล้วใครมาอยู่กับฉันล่ะเนี่ย
บอกมาใครมีประสบการณ์แบบนี้

ผมเชื่อว่าทีมงานเสื้อขาวเนี่ยนะ
เขาคงจะอยู่กันเยอะในช่วงคาบเรียนนั้น

เหลือสองหนุ่มนี้กำลังนอนอย่างเพิดเพลิน
และแน่นอนทีมงานเสื้อฟ้าเขาต้องมาใช้ห้องต่อ
เขาก็มาเรียนต่อไง เป็นการเวียนห้องเรียนกัน
ถูกต้องส่วนพ่อหนุ่มเสื้อขาวสองคนนี้
ยังเลยยังไม่ตื่นเลย ยังสลึมสลวงเงียอยู่
คำถามคือเพื่อนทำไมไม่ปลูกเพื่อนทำไมไม่บอก
ทิ้งเพื่อนเอาไว้ที่กลางทาง โอ้โห ค่ะ คุณลองคิด
ปล่อยให้เขาหลับอย่างนี้ได้ไง ถ้าบอกมันจะสนุก
ใช่ไหม หรืออาจจะบอกแล้วแต่ว่าเขาหลับลึกไง จริง
ผมเข้าใจนะแกล้งเพื่อนมันเอาบอกตรงมันไม่ดี
คุณก็ทำหรือคุณเป็นคนโดนกระทำบอกมา คุณไม่เคยหลับ
ไม่เคยแกล้งเพื่อน แต่เคยหลับอันนี้ยอมรับ
แต่เห็นแล้วแบบสงสารอะยังไงซะบอกเพื่อนหน่อยอย่าปล่อยให้เพื่อนเดียวดาย
เพื่อนตื่นมาตกใจเห็นไหมรีบลุกลีลุกลนเลยอะ
เมื่อกี้แอบล้มไปด้วยค่ะยังไงก็เตือนกันละกันเดี๋ยวจะไปเรียนไม่ทันนะคะ